บันเทิงไทยรัฐนะครับสดจริงถึงตัว๙โมง๓๑นาทีครับตอนนี้เราสดสดกันอยู่นะฮะเรียกว่าช่วงนี้เราจะไปเจาะลึกนะฮะเราไปดูชีวิตของเหล่าเซลปกันนะครับว่าเช้าเช้าแบบนี้เขาทำอะไรกันบ้างเช้าวันนี้เป็นคิวของดีเจชาวนะครับชื่อดีเจชื่อดังแห่งยุคนะครับเรียกว่างานมาไม่เคยตกเลยแล้วก็งานการของเขานี่ชื่อเสียงเขาที่
ไม่เคยตกเช่นกัน นะฮะด้วยคุณภาพกับวิธีการทำงานของเขาด้วย วันนี้นะฮะเขามีข่าวกับเป็นแฟนกับเซเลบ โอ้โห ทีนี้เราต้องมาเจาะกันแล้ว ใช่ ไหมนั่น ก็คือ จิ๊ บปก ฉัตร เราอยากรู้ไหมว่าเขาเป็นแฟน จริงๆกันหรือ เปล่า นะฮะ ซึ่งวันนี้หรือเอามาสร้างกระแสอืม ใช่ค่ะอืม อืม เป็นดารา สาวสวย จิ๊บปกฉัตร จิ๊บปกฉัตรเออ อยากรู้ไม่รู้ เป็นแฟน จริงหรือว่า มโนเอา เอง เออ เอออืม เออ แนวมาก อืม อยากรู้อยากเคลียร์มากเรื่องเนี้ย เออกัน วันนี้เราได้มีโอกาสนะฮะไปสดจริงถึงตัวถึงบ้านเขานะฮะบ้านหรูเลยฮะสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงอะตอนนี้เออ

นี่คนอยากเห็นและอยากเห็นเชาเชาและนี่คือหน้าบ้านของเชาเชาใช่ไหม
เดี๋ยวหนูเรียกพี่เขาก่อนได้ ค่ะ โอ เคพาไปคุยกันหน่อยซิ
พี่ชาวค่ะ เขาเห็นหน้าจิ๊บเขาคงเปิดให้เนอะ
ถ้าเปิดหน้าจากจิ๊บเข้าไปแล้วเนี่ย พี่เชาไม่เปิดให้หนูเลย
มาจะเป็นจิ๊บรอดอดิ พี่เชาลงมาหาฮัลโหลพี่เชาลงมาหาหนูหน่อย
มากันแล้วครับ ฮัลโหลนี่ใครเนี่ย มากันแล้วค่ะ
หนูหนูเองค่ะผู้สื่อผู้สื่อข่าวลูกน้องพี่เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลให้หนูโทรมา ให้ แต่ เช้าเลย เนี่ย ลูกน้องพี่เปิ้ลลูกน้องพี่เปิ้ลด้วย
ฉันไม่มีลูกน้องแบบนี้ นี่พี่เปิ้ลก็อยู่ในสายนะพี่เชา
คุยกับพี่เปิ้ลได้เลยนะ ฮัลโหลพี่เปิ้ล
ฮัลโหล เช้าๆครับพี่เปิ้ล อ่าตื่นนอนหรือยังเนี่ย
โอ้โหพี่ตื่นไม่เคยตื่นเลยตื่นงานเช้ารับที่ไหนเล่า
อ๋อปกติแล้วครับแต่งานกลางคืนปกติตื่นกี่โมง
ปกติก็ตื่นตื่นมาประมาณหกโมงเช้าพี่
คือมาทำอะไร ตื่นมาให้หมาหอนแล้วนอนต่อครับ พี่เช
นาน ลงมาหาหนู โอ้ยจะไม่เปิดประตูให้น้องจิ๊บเข้าบ้านหน่อยเหรอคะ

โอ้จิ๊บเซินเจิ้นได้ได้ได้ อ่ารีโมทอยู่ไหนวะเนี่ยกู เปิดให้หน่อย

รายการพี่เช้าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย รอสักครู่ อะไร
มือถือก็อยู่กับหูคุณ คุณจะ มา แหมตื่นเต้นอะไรนักหนาลงมาข้างล่าง สุด ยอด
ผมไม่ได้ตื่นเต้นหรอกผมง่วงพี่เชา
พี่เช้าคือหนูเห็นแล้วหนูข้องใจมากค่ะพี่พี่แต่งตัวแบบนี้นอนเหรอคะเอาความจริง
เมื่อคืนดูบอลครับดูอังกฤษครับผม ครับผมมันก็คือ ว่า เปลี่ยนออกมาเลยครับผมเป็นชุดทีมชุดอาบน้ำของทีมอังกฤษครับผมสวัสดีครับอ๋ อแล้ว เป็นไง อ๋อ

ครับ น้องอยู่ต่างประเทศไม่ใช่

เรื่องนี้แหละฮะที่หลายคนสงสัยนะก็ต้องมาถามกันจริงๆ
ตกลงเชาเชาเป็นแฟนกับจิ๊บจริงเหรอ
ผู้หญิงเขาจะเสียนะเนี่ยถ้าไม่จริงเนี่ย
เป็น เรื่อง นี้เนี่ย คือตอบไป เรียบร้อย แล้ว อย่า เพิ่ง ตอบพี่เชา หยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ

เดี๋ยวตอนนี้ขอพักเบรกสักครู่หนึ่งเพราะเดี๋ยวเราจะกลับมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะพี่ รับรองจะมาหาว่าจิ๊บเนี่ยอยู่ในบ้านนี้ด้วยหรือเปล่า
พี่เปิ้ลรายการพี่ไม่มีเวลาน้อยจังเลยอะ
บันเทิงไทยรัฐนะครับสดจริงถึงตัวของเรานะฮะ
ตอนนี้เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับเราอยู่กับดีเจเชาเชานะครับดีเจ
ดีเจที่ฆ่ายังไงก็ไม่ตายนะฮะ อืม
เพราะว่าคุณภาพแล้วก็ผลงานของเขานะครับ ใช่
โอ้งานตึมตลอดเวลา ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเขาแล้วครับ
เราจะไปถามกันนะครับว่าตกลงเขาเป็นแฟนกับจิ๊บปกฉัตรเนี่ย

ฮะ หรือว่าสร้างกระแสเพราะว่าชอบพี่จิ๊บอยู่หรือเปล่า

ว่ามาเลยก็นี่ไงอย่างที่เห็นแล้วครับผม

เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จิ๊บเซินเจิ้น พี่เจ้าเอาวสานอาหารเช้ามากจริง พี่

แล้วทำไมปล่อยให้เป็นข่าวว่าเป็นแฟนกันนะ
คือตอนนั้นเนี่ยมันมันน้องน้องมีปัญหาเรื่องความรักก็อยากจะช่วยน้อง
เออแล้วแล้วเราก็หาวิธีการที่แบบจะทำยังไงให้ เราจะสกรีนคนที่มาจีบน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
คืออยากจริงแล้วยังไม่อยากให้เขามีแฟนหรอก

ไม่เพราะเชาๆอยาก ได้เอง จริงๆ ห่วงน้องหรือเปล่าเออ

ส่วนมากเนี่ยคนเนี่ยเวลาเขาอกหักเนี่ยแล้วเวลาเขาไปปรึกษาใคร
ไอ้ตัวที่ให้คำปรึกษาเนี่ย หวังจะคาบตลอดอยู่แล้วอะ อืม
โอ้โห นี่ถ้าถ้าถ้าคาบได้นี่คาบตั้งแต่คนแรกแล้ว ไม่หลุดมาถึงนี่หรอกพี่เปิ้ล เชาเชาก็
รักน้องมาก เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าน้องมี ปัญหา อ่าฮะ อ่า
เรื่องนี้ก็จะมาปรึกษาพี่เช้าตลอด
แล้วอย่างนี้แปลว่าพี่ชาวมีคนในดวงใจแล้วหรือเปล่าคะ?
คนในดวงใจมีครับผมเพราะว่ามันก็เราก็ต้องมีแฟน
หรือว่าเราก็ต้องมีคนรักนะแต่ว่าพี่เช้าจะเป็นคนที่เบื่อคนง่าย
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้คือ แล้วก็ เป็นคนที่คนอยู่ด้วยยาก
สรุปว่าตอนนี้คือเชาเชามีแฟนแล้วเหรอจริงๆตัวจริงๆอะ

ฮะ ไหนอะคะ น้องขอดู อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่อยู่ บ้านด้วยกันด้วยเหรอ เฮ้ยตัวจริงเหรอ เอามาดู อยากเห็นไหม อยากเห็น อะเดี๋ยวพาไปดู ครับผมแฟน ผมอยู่ใน ขวดโหลนะพี่ อยากเห็นมาก อยากเห็น อยากเห็นค่ะพี่เชาอยาก เห็นไม่โอ้ไม่เอาอย่าดีอย่ามาเอาแล้วสุด ไหนคะ คนค่ะ คนแม้ ไป ไปไป ไปจิ๊บ ไป ดู เมียพี่ อืม เช้า สุดท้าย ไม่ใช่เอา

พาสาวเข้าบ้านอีกแล้ว ไหนอะ นี่ไง โอ้
บ้านสวยนะคะเนี่ยสัมภากรเช็คบ้างยังคะ

หลังนี้ป่ะที่ บ้าน ไหน ไม่ใช่ปะคะ
ไหน อันแน จ๊ะเอ๋ นี่แฟนผ่ ม นี่ เป็น ไงน่ารักไหม ใช่เหรอ คะ

คนนี้คนคนนี้ไม่ใช่

แปะยิ้มอะไรเหรอนี่ธิดาช้าง
ไว้ตายแล้วสวย มาก อืม

พี่เชา ขอดูหน่อยสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ ครับ คุยกับเขาหน่อยสิพี่เชา จริงบอกว่า เฮ้ย นี่แฟน ครับอะ ต่อสายเลยขอคุยกับเขาหน่อย ส่งโทรศัพท์

ชื่ออะไร คะ สวัสดี ค่ะ เออเป็นแฟน พี่เชาจริงไหมคะหรือพี่เชาเอาเอาหน้ามาที่ไหนมาหรือเปล่า ไม่ เดีย
ฮะอะไรนะคะ ตัวจริง ม้าหน้าม้ามาหรือเปล่า ขอโทษครับ ยืนยัน ตรง นี้เลยว่าเป็นแฟนพี่เชาจริงๆไม่ใช่หน้าม้านะคะ
ตัวจริงค่ะ เอ อ คบกันนานหรือยัง คะ
ไม่เคยออกสื่อไม่เคยออกสื่อ เขิน ไหมคะเวลาออก สื่อเขินไหมคะคบกับพี่เชา มานานหรือยังคะ
เขินมากค่ะ ใช่ เออเขิน อยู่ ปกติเขาไม่ค่อยออก เขิน เขิน อ๋อเขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่ออะไรนะ พี่เบียร์ คุณ เบียร์คุณเบี ยร์ครับ เบียร์คิดยัง ไง เบียร์คิดยังไงที่มาเลี้ยงเชาเชาเนี่ยฮะ ชื่อคุณเบียร์ คุณ เบียร์ค่ะ ค่ะ
อะไรอะ เออ โหอย่าถามว่าคิดยังไงผมดีกว่าคิดยังไง เดี๋ยวคิดยังไงมาเลี้ยงชาวชาว
เออเออเออตอบหน่อยตอบหน่อย พี่เชาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนนิสัยดีอะไรเงี้ยก็เลย ดีมาก

คุณเบียร์ค่ะเห็นข่าวพี่เช้ากับน้องจิ๊บแล้วหึงหรือเปล่าคะ
ไม่หึงค่ะ เพราะว่าพี่จิ๊บเป็นพี่สาวที่สนิทคนนึงอะค่ะ มีอะไรหนูก็ปรึกษาแล้วก็แบบปรึกษาเรื่องแฟชั่นกับพี่ชิปพี่จิ๊บตลอดค่ะ อื มอ๋อ
คุณเบียร์ค่ะคบกับพี่เช้ามานานแค่ไหน
ศึกษาแล้วแฟชั่นได้แค่นี้เหรอ ครบก็
รู้จักกันมาก่อนสองปีแล้วก็คบ คบมาห้าปีค่ะ ค่ะ
โอ้ นานแล้วนะ เจ็ดปีอะทั้งหมดอะ โอ้โห แหม นี่เราก็ไม่รู้เลยนะนึกว่าเชาเชาเนี่ยโสดมาตลอดเวลา เออ ค่ะ ไม่
เพียงแค่หนูไม่อยากออกสื่อไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ใช่ใช่ครับ อ๋อแล้วนี่จะแต่งงานกัน
เลยไหมถึงขนาดจะแต่งงานกันเลยไหมฮะ ก็รอเวลาอะไรที่ลงตัวก่อนค่ะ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

โอเคนะฮะ นั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะฮะที่เราได้เอ่อได้มีโอกาสไปสดจริงถึงตัวเขานะฮะนั่นคือชาวชาวคนเก่งของเรานั่นเอง ค่ะ
วันนี้นะครับบันเทิงไทยรัฐต้องขอลาไปก่อนแต่ก่อนลาเนี่ยฮะ ค่ะ
เอามา มามา มามา เอามามา ให้ดิฉันเอามาเลยใช่ไหมอะ มันจะหยิบตรงนี้คนดูก็รู้พอดีว่าเรามีความลับอยู่ตรงนี้อะเอออะ หนังสือนะฮะวันนี้วางจำหน่ายแล้วเป็นวันแรกนะ
เหมือนกันนะเนี่ยติดต่อได้ที่นี่เลยนะฮะ
โทรได้ที่นี่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ